อาชีพที่ ทำเงินกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าไม้ไผ่นะฮะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ค่ะ ค่ะ
เอามาทำแคร่แบบนี้สร้างรายได้เยี่ยมเลย
เขาทำเป็นรูปอะไรอะครับ รูปผึ้ง
ซื้อได้ไหมตัวนี้เท่าไหร่ เออเอาซื้อเลยเขาขายไม่แพง
สักพันสองพันอะมามา พร้อมจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมสำหรับผึ้งเนี่ย
อะไรเกี่ยวกับพึ่งนี่คุณจัดเลยใช่ไหม มาเลยค่ะ ได้หมดได้หมด
ที่นี่คือร้านชนะพลเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่
ที่ตั้งอยู่ที่บ้านบุ้งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโอ้อำเภอนี้ดัง

กินน้ำตาไม่ต้องกินน้ำตาแล้วจ้า
วันนี้ยิ้มและเฮฮาเพราะสร้างรายได้ดี
เจ้าของเจ้าของร้านก็คือคนที่วาด ลวดลายอยู่บนไม้ไผ่ที่เป็นแคร่นี่แหละครับ
ชื่อว่าคุณอาริยาบุราไกรหรือคุณแนน เรียกสั้นๆคุณแนนเนาะ คุณแนนค่ะ
คุณแนนเล่าว่าเปิดกิจการทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยไม้ไผ่มานานเก้าปีแล้ว
เพิ่งมาเริ่มวาดลวดลายในช่วงสองปีที่ผ่านมา

ดูมีมูลค่าเพิ่ม ไม้ไผ่ที่นำมาใช้เนี่ยเป็นไม้ไผ่ที่แบบว่า คุณภาพดี ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่แล้วบอกเลยนะว่าพอทำสารออกมาแล้วเป็นแคร่แบบนี้แล้วเนี่ยพอวาดลวดลายลงไป
มันเพิ่มมูลค่าอย่างที่คุณชิสาบอก
วิธีการวาดก็คือเหมือนเขาใช้ไฟพ่นเนอะ
แล้วก็วาดเลยอะวาดสดไม่ได้มีการร่างมาก่อน

เพราะว่าถ้าพลาดนิดนึงผิดไปนิดนึง

ถูกจะทำแคร่ใหม่เนี่ยก็คือต้องใช้ไม้ไผ่เยอะมาก

ถ้าหากว่าสั่งเยอะหรือจะรับไปขายต่อก็มีบริการ
รถที่จะพาไปส่งถึงที่หมาย

เบอร์โทรขึ้นให้แล้วครับคุณผู้ชมครับ

ก็เริ่มต้นที่สักประมาณห้าร้อย

เพราะแต่ละไซส์แต่ละขนาดรวมไปถึงแต่ละลวดลาย

อ่านะคะซึ่งแคร่เนี่ยถือว่าเป็นที่นั่ง ของชาวอีสานน่ะ อืม
จะต้องมีแคร่นั่งอยู่หน้าบ้านอะ
แล้วแคร่บางแบบก็จะมีเป็นเหมือนหลังคาเห็นไหม ใช่
ให้นั่งกันสบาย แค่มังกร

มีโอกาสก็ลองดูเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ